คุณผู้ชมค่ะนะคะจำลูกทุ่งสาวคนนี้ได้ไหม
เป่ากิ่งการอดีตเด็กปั้นของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น

เบนเข็มเข้าสู่วงการนางงามประชันขาอ่อนไปเลย
คือน้องก็หุ่นดีหน้าตาก็แซ่บซะด้วยคุณผู้ชมค่ะ
คือเรื่องนี้นะคะน้องเปล่าเนี่ยเขาคอนเฟิร์มกับบันเทิงไทยรัฐชัด

บอกว่ามีคนติดต่อมาแล้วตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ
หากว่าได้ไปประกวดจริงเนี่ยอาจจะต้องทำศัลยกรรมหน้าเพิ่ม

รวมไปถึงขออัพไซต์หน้าอกหน้าใจเพิ่มอีกนิดด้วยนะครับ

ส่วนเรื่องงานเพลงก็ยังไม่ทิ้งค่ะ
เร็วนี้กำลังจะมีซิงเกิ้ลใหม่อีกแล้ว

ยังยืนหยัดอยู่ในวงการได้เพราะว่าอะไร
คนใต้ไงเขาเชื่อตะไคร่
ไข่วัดเจดีนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ
น้องบอกไปบนบานสารกล่าวขอพรมาเยอะเลยทีเดียว

ก็คือตอนนั้นไม่มีงานเลย
ช่วงแรกนะคะที่แบบมีโควิด
แต่ว่าพอไปขอปุ๊บแล้วงานกลับมาเลย

ตอนนี้คือกำลังมีคนทาบทามมาแล้ว
ถ้าหนูไปประกวดนี่ต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะแบบ หนูว่าต้องอีกเยอะเลย ว่าเรื่องผิว
เรื่องหน้าตาเนี่ยก็ที่หนึ่งเหมือนกัน น้องก็ยืนหนึ่งนะคะหุ่นก็มาดีแล้ว

ถ้าเกิดว่าจะเข้าวงการนางงามก็ถือว่ายกนิ้วให้นะ

ด้อมน้องก็ต้องมาแล้วล่ะงานนี้นะคุณผู้ชม